เปิดให้ประชาชนสามารถซื้อบัตรเข้าไปชมงานได้
ว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเดินทางไปเป็นประธานในการเปิดงาน
ติดตามพร้อมกันจากคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจรายงานสดเข้ามาครับ
แต่เนื่องจากวันนี้เป็นวันธรรมดาค่ะ
เลยทำให้บรรยากาศในช่วงเช้าวันนี้ยังไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่
งานมหากรรมยานยนต์ครั้งที่ สามสิบสาม ปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด เชื่อมโลก เชื่อมคน ยานยนต์อัจฉริยะ
มีผู้ผลิตรถยนต์และรถจักรยานยนต์ร่วมออกบูธรวม ห้าสิบแปด ราย และบูธอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกว่า สามร้อย รายค่ะ
หลังจากที่เปิดงานมาประชาชนก็ทยอยเดินทางมาชมรถยนต์รถจักรยานยนต์ที่สนใจแต่ว่ายังไม่คึกคักนะคะ
ผู้ผลิตรถยนต์และรถจักรยานยนต์ต่างก็งัดโปรโมชั่นมาแข่งขันกันอย่างน่าสนใจเลยค่ะ
เงินดาวร้อยละ ยี่สิบห้า นะคะ ผ่อนนาน สี่สิบแปด เดือน หรือจะเป็นออกให้สูงสุด เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
ด้านสถาบันการเงินหลายแห่งก็ร่วมจัดโปรโมชั่นแข่งขันข้อเสนอสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์พิเศษ
แก่ลูกค้าภายในงานค่ะ เพื่อกระตุ้นยอดปล่อยกู้ส่งท้ายปี และยังคงเข้มงวดเรื่องของการปล่อยสินเชื่อนะคะ
อย่างเช่นกรุงศรีออโต้จัดโปรโมชั่นดาวน้อย เริ่มต้นร้อยละ ห้า ผ่อนสบายนานสูงสุด แปดสิบสี่ เดือน
ไม่ต้องมีผู้ค้ำประกัน ดอกเบี้ยพิเศษร้อยละศูนย์และมีของสัมมนาคุณค่ะ
นางอัศกาศรีบุญเรืองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมได้เดินทางมาเป็นประธานเปิดงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สามสิบสาม
โดยระบุว่าการแข่งขันด้านราคาโปรโมชั่นและการครบกำหนดถือครองรถยนต์คันแรก
จะทำให้ผู้บริโภคสนใจซื้อรถคันใหม่มากขึ้น
จะเห็นว่าขณะนี้ทางผู้ผลิตรถยนต์นะคะก็มี incentive ต่างๆนะคะ
โมชั่นต่างๆในการที่จะจูงใจให้ ผู้ซื้อนะคะสนใจที่จะซื้อรถยนต์
อย่างในงานนี้ได้ทราบว่ามีโปรโมชั่นมากมายนะคะ
เงินสะพัดราว ห้าหมื่น ล้านบาท มีผู้ร่วมงาน หนึ่งล้านห้าแสนคนค่ะ
อีกหนึ่งสีสันที่มีการกล่าวถึงกันมากนะคะ
ก็ถือว่าเป็นสีสันภายในงานนะคะ
สร้างความน่าสนใจให้กับบูธแต่ละค่ายเลยทีเดียวค่ะ
เขมิกาพรมพันธ์ใจข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจาก Impact เมืองทองธานีค่ะ